มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
ตำรวจฉะเชิงเซาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะ

ประกบรถจักรยานยนต์ของผู้ค้ายาบ้านะครับ
แล้วก็ในขณะขี่คู่กันไป
คนซ้อนท้ายซึ่งเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
กระโดดขึ้นไปคล่อมรถจักรยานยนต์อีกคันเลย
และทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้ค้าล้มลงนะครับ
แล้วก็ผู้ค้ายาบ้าถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ

ขณะที่นายสันติภาคกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ขี่รถจักรยานยนต์สีส้มดำมุ่งหน้ากลับบ้าน

ก่อนที่คนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ย
จะกระโจนคว้าตัวนายสันติ
ทำให้รถจักรยานยนต์ของนายสันติเสียหลักล้มลงนะฮะ
แล้วก็ชุดจับกลุ่มจึงรีบเข้าล็อกตัวเอาไว้ได้
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหน้าโรงแรมวังไพรรีสอร์ท
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราทราบมาว่า
ติเนี่ยมีพฤติกรรมค้ายา จึงให้สายลับทำการล่อซื้อยาจนสามารถที่จะจับกลุ่มไว้ได้นะครับ
จากการตรวจสอบภายในตัวพบยาบ้าจำนวนหนึ่ง
ทางตำรวจจึงนำตัวนายสันติไปสอบสวน
เพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการต่อไปครับ